ครีษมายัน สาทวิสุวัตเหมายัน

น่าจะเป็นวันอะไรสักอย่าง
เกี่ยวกับสภาพอากาศแหละครับคุณผู้ชมครับ

มาให้คำตอบแล้วครับเห็นงงอยู่นาน
วสันตวิสุวัสดิ์

เอ่อพี่สมายันศาสทวิสุวัต และเหมายัน อะไรนะ อ่า

ที่คุณสุภาษาราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปี
แล้วก็แต่ละวันก็จะมีความสำคัญต่อสภาพอากาศ
ต่อช่วงเวลาในช่วงในบริเวณซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้
เดี๋ยวในวันนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ

คุณ รีบมาเลยกลัวคุณสุภาษาจะอ่านผิดอีกนี่คือ

วันหนึ่งเนี่ยจะโคจรวันละหนึ่งองศา
ครบ สามร้อยหกสิบห้า วันก็ สามร้อยหกสิบ องศา

การที่โลกของเรามีการโคจรไปในแต่ละตำแหน่งของดวงอาทิตย
ก็จะทำให้ช่วงเรียกเวลาในช่วงกลางวันกับกลางคืนเนี่ยนะครับ

ถูกต้องเป็นวันวสันตะฤดูก็คือฤดูใบไม้ผลิ
นะครับวันนี้จะเป็นวันที่ซีกโลกเหนือเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการ
ซีกโลกใต้ก็จะคือเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการนะครับ
ความสำคัญของวันนี้อีกวันหนึ่งก็คือดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉากบริเวณเส้นศูนย์สูตรพอดีพอดีนะครับ
จึงทำให้ช่วงระยะเวลาในช่วงกลางวันกับกลางคืนเท่ากันพอดี
ถูกต้องนะครับอีกหนึ่งวันครับ
อีกหนึ่งวันเป็นวันที่มีชื่อว่าคลีสมายัน
ครีสมายัน ครีสมายันเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด
แล้วก็ตกทางที่ตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด
วันนี้จะเป็นวันที่ซีกโลกเหนือจะมีช่วงระยะเวลาในตอนกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
ถ้าหากเราไปอยู่คั่วโลกเหนือเนี่ยนะครับคั่วโลกเหนือเลยนะฮะ
สิ่งที่เราเห็นกันก็คือเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ถูกต้องพระอาทิตย์ไม่ตกเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เดี๋ยวดิฉันจะไปพิสูจน์ที่คั่วโลกเหนือแล้วจะมาบอก
พรุ่งนี้เช้า นะครับ

วันนี้มีชื่อเรียกว่าวันศาสตทวิสุวัต อ่า ครับ ศาสตร์วิศวัต
สาธวิศวัตเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกพอดี

ช่วงเวลากลางวันกลางคืนเท่ากันพอดีเด๊ะ

วันสุดท้ายก็คือวันเหมายัน

เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ

แล้วก็ตกทางที่ตะวันตกเฉียงทางใต้มากที่สุด

ไปอยู่ในขั้วโลกเหนือเลยจุดกึ่งกลางขั้วโลกเหนือปุ๊บสิ่งที่เราจะได้เห็นกันก็คือเราจะเห็นกลางคืนตลอด
สี่ ชั่วโมง งั้นเดี๋ยวส่งคุณสุภัสราไปเดือนธันวาคมนี้ไป นะฮะ ครับธันวาคม อ่า นะครับไปค่ะเดี๋ยวจะ ไปและพิสูจน์กลับมาค่ะ

มาดูที่โลกของเรามาดูที่ตำแหน่งเมืองไทยของเรา นี่ เมืองไทย ของเราฮะ
ไอ้ที่เป็นสาวตั้งมานี่คือจุดที่เป็นเมืองไทยของเรา

เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับอยู่ในแต่ละตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นวันที่ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมาตั้งฉากบริเวณเส้นศูนย์สูตรพอดิบพอดี
แต่ก็ไม่ได้เป็นวันที่ดวงอาทิตย์มาตั้งอยู่เหนือเมืองไทยของเราพอดีพอดีเด๊ะนะครับ

ต้องนะครับหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะเขยิบเข้ามาเรื่อย

จะสังเกตว่า สามสี่ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์

ทีนี้จะตั้งฉากกับเมืองไทยของเราเมื่อไหร่นะครับ

วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด จะตั้งฉากเหนือกรุงเทพมหานครนะครับ
เป็นวันที่เราจะได้เห็นเราไม่มีเงา
เงาของเราจะพอดีตัว ไม่ใช่ ไม่มีเงาหัว เรา
ไม่มีเงาทั้งตัวเลย นะครับ

ไข่ตั้งตรงนี้พอดีพอดี ไม่เอียงไม่ล้ม อ๋อ ใช่ไหม

ใครสนใจลองเอาไปทดลองดูดี

สภาพอากาศเนี่ยนะครับหลังจากนี้ยังมีฝนตกต่อนะครับ
แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่หมดช่วงที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้ว

นี่คือกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้

เดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามาตรวจสอบกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ

กับสภาพอากาศในแต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

โปรดติดตามตอนต่อไป